การเสียชีวิตของน้องชมพู่นั้นยังคงเป็นเรื่องคาใจของครอบครัว
สุดท้ายต้องยกเลิกพิธีเผาศพเมื่อวาน
แล้วเบื้องต้นออกมาอย่างไม่เป็นทางการ
พบว่าน้องชมพู่อาจจะถูกกระทำชำราว
ค่ะนะฮะซึ่งก็ไม่ตรงกันกับการชนสูตร
ครั้งแรกที่อุบลราชธานีนะครับ

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน้องชมพู่หายตัวออกจากบ้าน
อย่างไร้ร่องรอยหลายวันครับประมาณสักสี่วัน
ก็ปูพรมค้นหาไม่เจอสุดท้ายไปเจอเป็นศพเปลือยในป่า
ห่างจากบ้านสองกิโลนะฮะ
จริงแล้วเขาก็เชื่อกันว่าน้องเนี่ยไม่ได้เดินไปเอง

ที่อุบลเนี่ยบอกว่าไม่พบร่องรอยการถูก
ล่วงละเมิดทางเพศและร่องรอยการถูกทำร้าย

ศพน้องสุดท้ายยกเลิกไปก่อนนะฮะแล้วก็มีการจุดทูปที่หน้าโรงนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าคือครอบครัวอาจจะสับสนวุ่นวายใจเล็กน้อยนะฮะ
กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เลยยังไม่อยากจะเผาศพลูกสาวก็เลยขอให้มีการยกเลิกไปก่อน
แล้วขอให้ตำรวจนำศพไปผ่าพิสูจน์ใหม่
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อให้แพทย์ช่วยชนสูตรร่างของน้องอีกครั้ง
อยากให้ตำรวจช่วยเร่งคลี่คลายคดีและให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวด้วย
ส่วนตัวแม่ยังเชื่อว่ามีคนพาน้องไป นะฮะและคาดว่าต้องเป็นคนในหมู่บ้านที่รู้เส้นทาง
เพราะจุดที่พบศพนั้นเป็นจุดที่ไปลำบากมากลำพังน้องคงเป็นไปไม่ได้ที่จะเดินไปเอง
ล่าสุดวันนี้มีรายงานผลตรวจอย่างไม่เป็นทางการจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจระบุว่า
ผลการชนสูตรเบื้องต้นณตอนนี้มีร่องรอยการถูกกระทำทางเพศ
แต่ไม่ถึงกับฉีกขาดแต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าในช่องคลอดนั้นมีสารคัดหลัง
หรือไม่ต้องตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งนะตำรวจสภกกตูมที่มุกดาหารเอง
ก็ทำการสอบประคำผู้ต้องสงสัยแปดคนเพิ่มเติมแล้วก็มีการเก็บ ดี เอ็น เอ ทุกคน
เปรียบเทียบกันเพื่อหาความเชื่อมโยง
ในแปดคนเนี่ยมีบางคนปล่อยตัวไปแล้ว
ส่วนอีกหนึ่งยังคงสอบสวนอยู่
แล้วก็มีรายงานว่ามีการนำผู้นำชุมชน
เข้าไปให้บ่อแสเพิ่มเติมกับทางตำรวจด้วย

ข้อสงสัยนี้จะได้รับการคลี่คลายลงไปนะครับ